จากงานบวงสวงซีรีส์กันบ้างนะคะ
บอกเลยว่าปีนี้นะซีรีส์คุณผู้ชมได้ติดตามกันเยอะแน่นอนนะคะ
เราได้เจอสองนักแสดงเจ้าบทบาทค่ะ
พี่แหม่มคัทริยาแล้วก็ไนกี้นิธิดลนั่นเองนะคะ

เส้นลองจิจุที่๑๘๐องศาลากผ่านเรา

อะเส้นลองจิจูที่๑๘๐องศาลากผ่านเรา

กว่านี้ไม่ได้แล้วนะจะลากไม่ผ่านซะแล้ว

อัปเดตเรื่องที่ลูกชายน้องแม็กซ์ค่ะ
บินกลับมาจากอังกฤษแล้วพี่แหม่มเองเนี่ยนะ
ก็เพิ่งยกครอบครัวไปเที่ยวทะเลดำน้ำด้วยกัน

โดยเฉพาะลูกสาวน้องแนนซี่โอ้คนนี้เก่งมาก
ชวนกันถ่ายคลิปน่ารักน่าเอ็นดูค่ะ

เจ้าโอมิครอนนะคะก็ระบาดหนักเหลือเกิน
พี่แหม่มเนี่ยมีวิธีการตั้งรับอย่างไรบ้างคะ
โดยเฉพาะลูกค่ะที่ต้องกลับไปเรียนที่อังกฤษนะคะ

เทอมก็บินกลับมาเจอครอบครัวแล้วก็พาไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้พักผ่อนแล้วก็ตอนนี้ก็กลับไปเรียนแล้วค่ะ ไปเที่ยว
ทะเลดำน้ำกับทางบ้านเลย Family Trip ใช่ค่ะใช่ค่ะก็

การณ์แล้วเราไม่สามารถ plan ล่วงหน้าได้นานๆเราไม่รู้หรอกว่ามันจะโควิดจะระบาดหรือจะปิดล็อกด
หรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องมีผู้ใหญ่คนหนึ่งไป standby ลูกดูโตขึ้น งานดี

ขอบคุณมากค่ะ ก็ถ้า มันก็ต้องดูที่แม่ด้วย เนี่ย
พี่แม่ เชื่อแล้วค่ะแต่ลูกชายเขางานดีจริงๆนะ ยอด
ต่อยคนละกันนะคะงานเดียวกันนี่แหละหนุ่มไนกี้ค่ะ
คนนี้บอกเลยว่าโควิดมาระลอกแล้วละลอกเล่าโอ้โหถึงกับเข่าสุดเลยค่ะ
แต่ด้วยความเป็นคนสู้ชีวิตค่ะเลยกัดฟันลุยทำงานอุตลุดเลยนะ
แต่อย่างไรก็ไม่ลืมตั้งกาดสูงสุดนะคะก็ไม่อยากติดโควิดนะ
เพราะที่บ้านมีทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะค่ะ
แถมนะเมื่อปลายปียังไม่สบายด้วยคุณผู้ชม
โดยล่าสุดนะหนุ่มไนกี้ก็อัปเดตอาการป่วยของคุณแม่ค่ะ
พร้อมเปิดใจวิกฤตโอมิคอนนะคะที่หนักหน่วงครั้งนี้ใน
ท้ออยู่เหมือนกันจ้าไปฟังเสียงค่ะ
นะครับเพราะว่าเราก็ได้ให้แม่ไปไป ทำ sleep test ครับตอนนี้ก็กลายเป็นว่าก็ต้องใส่ เวลานอนครับก็จะมีเครื่องช่วยหายใจมีเครื่องช่วยที่จะเป็นท่อนอนที่จะทำให้
ให้การหายใจดีขึ้นเขาเรียกว่า หยุดหยุดหายใจในเวลานอนคุณพ่อก็ไม่สบายแต่ตอนนี้ดีใจมากๆครับเพราะว่าคุณพ่อเปลี่ยนตัวเอง
ผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าคุณพ่อ จะหันกลับมาดูแลตัวเอง
ตอนนี้ที่บ้านมีเครื่องวิ่งมีฟิตเนสอะไรอย่างนี้ครับคุณพ่อ
ก็ก็ออกกำลังกาย
สิ่งที่พ่อเป็นถ้าเกิดมันเกิดลุกลามขึ้นเนี่ย
มันก็จะถึงชีวิตได้ครับ
ตัวเราเองอะถ้าถ้ามีการพักหรือหยุดไปครับ

แต่เราเห็นใจหลายคนนะครับ
ทีมงานเบื้องหลังหลายคนที่ที่มาบ่นมาคุยให้เราฟังเนี่ย
ว่าถ้าหยุดอีกรอบนึงหรือว่ามีการล็อกดาวน์
มีการอะไรอีกรอบหนึ่งเขาก็ไม่ไหวแล้วนะ
คนทำงานนี้ก็กลัวกล้าเหมือนกันนะ

ใช่ค่ะบางทีดิฉันก็แหมกัดฟันสู้จนเผลอกัดลิ้นตัวเอง